แล้วเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศที่ท้องสนามหลวง

ก็ไปต่อคิวเพื่อที่จะเข้าไปในพระบรมมหาพระราชวังนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ที่เป็นวันหยุดเป็นวันอาทิตย์นะครับ

เมื่อวานมีประชาชนเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ สามหมื่นหนึ่งพัน คน
เช้านี้เราติดตามบรรยากาศได้จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
รายงานสดมาจากท้องสนามหลวงครับ
สำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ในหลวงราชการที่เก้าตั้งแต่ห้านาฬิกาที่ผ่านมา
และแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันทำงานปกตินะคะ
แต่ประชาชนก็เดินทางมาเป็นจำนวนมาก
ทันทีที่เจ้าหน้าที่เปิดให้ประชาชนเข้าพื้นที่สนามหลวง
และบริเวณพระบรมมหาราชวัง

เพื่อขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้าตั้งแต่ ห้า นาฬิกาที่ผ่านมา

อาทินพพรชำนิ รูม เทอร์ตี้ไนน์
วงบีกิน วงริเบอร์ตี้ ชายนิ่งสตาร์ และพนักงาน
ขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
คือการที่เราได้เห็นว่า
คนคนหนึ่งเจ็ดสิบปีไม่ได้หยุดเลย
นะครับ พระองค์ท่านคือ
คือสิ่งนั้นจริงคือการกระทำ

ท่านท่านไม่ต้องพูดอะไรมากแต่ฉันทำมาตลอดมัน
ก็จะได้สิ่งเหล่านั้น
มันก็ซึมอยู่ในความคิดในจิตใจในสายเลือดของพวกเรา
ถ้าอยากจะบอกก็จะเป็นว่า
ให้เรานึกว่าท่านสละพระวรกายครั้งนี้เนี่ย

ได้ตื่นขึ้นมาจากการที่ มีปัญหามีอะไรกัน
มาพยายามที่จะทำความเข้าใจรักกันและกัน
เพราะว่าเราต่างคนต่างมีเป็นสายเลือดเดียวกัน
นะครับผมแล้วก็นำพาประเทศที่พระองค์ท่านรัก และดูแลเนี่ย
พาไปให้ไกลที่สุดพร้อมๆด้วยด้วยกันครับผม
ขณะที่กระแตสุภักษรชัยมงคลดารานักแสดงพร้อมสามี
เลือกเดินทางมาขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ

โดยบอกว่าวันนี้ดีใจที่ขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
โดยเลือกมาวันธรรมดาเพราะใช้เวลารวดเร็ว
และในฐานะที่ตัวเองเป็นนักแสดง
น้อมนำพระราชดำรัฐของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มาประพฤติปฏิบัติตนค่ะ
รู้สึกขนลุกมากอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็รู้สึกดี
เป็นความตั้งใจแล้วก็วันนี้รู้สึกดีแล้ว
ก็ได้เห็น หลายคนที่มีน้ำใจให้กันอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงแล้วกระตาก็ ตั้งแต่เกิดมานะคะ
ได้ทราบความดี ของท่านหลายๆอย่างนะคะ
อย่างอย่างเช่นสิ่งที่สิ่งที่กระตาจดจำมาตลอดก็คือความพอเพียง
นะคะแล้วก็ พยายามที่จะจะทำให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ท่านสอนไว้ค่ะ
นางจิระพลศรีตัวแทนกลุ่มลูกเสือชาวบ้านจากจังหวัดสงขลาบอกว่าเดินทางออกจากสงขลาตั้งแต่เมื่อวานนี้และมาถึงท้องสนามหลวงในเวลาตีสามรู้สึกตื้นตันใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพเพราะในชีวิตตัวเองไม่มีพ่อจึงถือเอาในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นพ่อมาโดยตลอด
พระองค์ทีไรก็ที่บ้านก็ร้องกันนั่งดูทุกวันเลยค่ะที่บ้านรักพระองค์มากๆพระองค์ทรงเหนื่อยพระองค์เป็นเป็นบุคคลที่สำคัญของคนทั้งโลกป้าไม่เคยมีพ่อไม่เคยได้เรียกพ่อ ป้าก็นึกว่า พระเจ้าแผ่นดินเป็นพ่อของป้าด้วย
สำหรับยอดประชาชนที่เดินทางขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพเมื่อวานนี้มีจำนวนทั้งสิ้น สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก คน

ขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพเกือบ สองแสนห้าหมื่น คนค่ะ
ฝากถึงประชาชนที่จะเดินทางมาขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าวันนี้นะคะควรพกร่มและเสื้อกันฝนติดตัวมาด้วยค่ะ
เนื่องจากใช้บังแดดและบังฝนได้นะคะเพราะที่ท้องสนามหลวงในวันนี้มีทั้งฝนตกและแดดออกค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ